ขี่รถจักรยานยนต์ตามรถพยาบาลกู้ชีพกู้ภัย

ถามว่าขี่มาทำไมอ๋อผมไม่ได้บ้านะ
ผมแค่อยากนำมือถึงทำหน้าที่ขับรถนำให้เฉย
รถนำขบวน ไม่ได้บ้าแต่ว่าแค่เสพกัญชามาเฉยๆ
วันนี้ทีมออกรับเคส stroke fast track แต่ก็มีผู้ชายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามคลิปเลย
เข้ามาพยายามปาดหน้ารถพยาบาล ขี่รถมาข้างรถพยาบาล พยายามหาเรื่อง
ตะโกนโหวกเวกโวยวาย รองเท้าก็ไม่ใส่ อันนี้เป็นช่วงเช้านะคะ ไม่ใช่กลางคืนเลย
ที่น่ากลัวก็คือ ตามเข้ามาถึงหน้าห้องฉุกเฉิน พยายามจะเข้ามาหาเรื่อง
ดูดิ แล้วในรถเนี้ยเขามี ผู้ป่วยอยู่ วันนี้ทีมออก จากเขตซานฟราน แต่ก็มี ผู้ชาย ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา ขี่เลมีผู้ป่วย แล้วคือรถพยาบาลแน่นอนว่าต้อง วินาที สำคัญอะ มันต้องรีบไป
เป็นวินาทีตายของคน อันนี้เขาอยู่ดักหน้าดักหลังอะไรก็ไม่รู้โวยวายโวยวายรองเท้าก็ไม่ใส่
อะไรฮึดฮัดฮึดฮัดอยู่แบบเนี้ยเขาก็ถ่ายคลิปมานะคุณมุกเขาเป็นพนักงานการแพทย์ฉุกเฉินนะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งของเมื่อวาน
ทีม แพทย์นะไปรับ ผู้ป่วยแถวดอนเมืองจะไปส่ง ห้องฉุกเฉินของโรง พยาบาลน่ากลัวก็คือ ตามเข้า มาถึงหน้าห้องฉุกเฉิน
พอไปถึงช่วงวัดหลักสี่นะฮะก็มีรถจักรยานยนต์สีแดงคันนี้ขี่ตามมา
พยายามจะแซงพยายามจะปาดไปมานะฮะ
บางช่วงก็เหมือนแบบจะขี่นำรถพยาบาลบ้างอะไรบ้าง
แรกเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นพลเมืองดีหรือเปล่าก็เลย
หรือเป็นญาติผู้ป่วยหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ
แต่พอไปถึงโค้งก่อนถึงโรงพยาบาลเขาขี่มาข้างแล้วพูดจาเสียงดัง
เอาเร็วอีกสิแรงอีกสิได้ขับได้แค่นี้เหรอ
เขาตะโกนบอกคนขับนะฮะพอถึงหน้าห้องฉุกเฉินยังขี่ตามมา
พอลงจากรถก็เดินปรีเข้ามาที่เปรย์ของผู้ป่วยเลย
งงมากครับก็เลยถามว่าเอาจะขี่ตามทำไม
เขาตอบกลับมาผมไม่ได้บ้านะ นะญาติผู้ป่วยก็ตกใจว่าอ้าวไม่ไม่ได้บ้าแล้วอะไรเป็นอะไร
สุดท้ายก็เลยต้องประสานให้รบพอเอาตัวเขาออกไป
เพราะเขาคล้ายคนเมาเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
กระทั่งช่วงค่ำเนี่ยทุ่มครึ่งตำรวจสนบางเขน
สามารถติดตามตัวผู้ชายคนนี้มาสอบส่วนที่โรงพักชื่อว่าธินกรนะฮะอายุ ยี่สิบสาม ปี
ผมไม่ได้บ้านะแต่ทำไปผมแค่เสพกัญชาเฉยเออไม่ใช่เออใช่
กัญชาเฉยเฉยผมไม่ได้เสพยาบ้าผมแค่เสพกัญชาแต่ก่อนเกิดเหตุอะ
ผมขี่รถไปหาร้านซ่อมสร้อยข้อมือแต่ผมไปเจอรถพยาบาล
ก็เลยอยากทำหน้าที่พลเมืองดีในการขี่รถนำให้เฉย ไม่ต้องนะ
พี่นะคราวหน้าไม่ต้องเพราะตัวผมเคยรถล้มแต่ไม่มีคนช่วย
ผมก็เลยอยากช่วยนำทางให้ นะฮะแล้วขอโทษทุกคนที่ทำให้กลัว โอ้ค่ะ
ยืนยันผมไม่ได้บ้านะผมแค่เสพกัญชาเฉยๆ อะฟังเสียงเขาหน่อยครับ อ๋อ
แต่วันนี้ผมทำให้ทุกคนกลัวทุกคนเห็นผมแบบนู่นนี่นั่น
เป็นเป็นบ้าเป็นลิงเต้นแรงติงกาผมขอโทษสังคมครับ
ผมอยากเห็นคนไทยมีรอยยิ้ม ใช่ ไม่มี เจตนา
ผมไม่มีเจตนาอะไร ทั้งสิ้น ใช่ ใช่ครับผมไม่ สนว่า เราอยากจะนำรถ พยาบาลไปถึง
ผมจะมีชื่อเสียงดังแค่ไหนผมไม่สนผมไม่สนผมเชื่อในสิ่งที่ผมทำ
ตัดไว้ข้างหลังให้หมด ผมจะให้ความสำเร็จมันเป็นคำพูด
แบบเงียบๆอุ้ยขอโทษขอโทษครับขอโทษ

พี่พูดอย่างนี้ตลอดเวลาเลย

เพราะว่าเรื่องของการขับรถที่ไปทำอย่างนี้